ดีกว่านี่สามวันแล้วค่ะตำรวจยังเร่งไล่ล่าตัวอยู่เลยนะคะหลังจากที่หลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชระหว่างที่ยังอยู่ในความควบคุมดูแลของเรือนจำค่ะล่าสุดยังมีเบาะแสว่ายังอยู่ในพื้นที่พัทลุงนะคะยังไม่ได้ข้ามไปประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียส่วนรถกระบะที่ใช้พากันหลบหนีและไปโผล่อยู่ด่านชายแดนในจังหวัดสตูลเนี่ยตำรวจเชื่อว่าเป็นแผนลวงค่ะถ้าจำได้จะมีรถสาม
ในการเหมือนกับพากันหลบหนีมีรถสีดำที่เป็นรถเก๋ง
แล้วก็กระบะสีขาวที่หน้าตาเหมือนกันมากสองคันนะคะ
วันนี้ตำรวจภาคแปดและภาคเก้าพร้อมตำรวจกองปราบปรามหก
ร่วมกันวางแผนแล้วก็แบ่งงานออกปฏิบัติหน้าที่ไล่ล่า
นายชาวลิตทองด้วงหรือว่าเสียแป้งนาโนตวัยสามสิบเจ็ดปี
นักโทษคดีร้ายแรงจากเรือนจำกลางจังหวัดนครศรีธรรมราช
หลบหนีออกจากโรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมาประมาณสักเที่ยงคืน
วันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะคะโดยมีปอยหรือว่าจีรวุฒิชุมศรี
ลูกน้องคนสนิทเป็นคนพาหลบหนีบิ๊กหรือจักรีแป้นน้อยเป็นคนขับรถกระบะสีขาวสี่ประตู
ไม่ทราบทะเบียนขับนำตามด้วยกระบะสีขาวของบิ๊ก
ว่าน่าจะเป็นรถที่ปอยขับมุ่งหน้าออกจากสี่แยกหัวถนนไปทางตำบลท่าเรือนะคะ
ทีนี้พอไปไล่ดูกล้องวงจรปิดที่ซอยท่าเรือยี่สิบเอ็ดอะค่ะก็จะเห็นภาพขบวนรถต้องสงสัยทั้งสามคัน
ขับมุ่งหน้าข้ามสี่แยกไฟแดงไปอย่างรวดเร็วนี่ค่ะเหยียบไปเลยอะ
ไปอย่างไวเลยนะคะสามคันแต่จะเห็นว่าคันหลังสุดเนี่ย
ทิ้งระยะห่างนิดหนึ่งสองคันแรกเนี่ยเขาจะไปกันแบบใกล้ชิดเลย
คันหลังจะทิ้งห่างช่วงหนึ่งเลยนะคะคาดว่าอาจจะตั้งใจทำเพื่อลวงเจ้าหน้าที่
เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่มีเบาะแสว่าเสียแป้งย้ายรถจากกระบะที่บิ๊กขับ
ก็คือกระบะอีซูซูไปนั่งกระบะคันหลังที่ปอยขับที่เป็นไททัน
แล้วก็หลบหนีไปที่บริเวณด่านชายแดนที่สตูล หวังให้เจ้าหน้าที่เข้าใจว่าหนีข้ามไปมาเลเซียแล้วอะค่ะ
ล่าสุดมีรายงานว่าเสียแป้งไม่ได้ย้ายไปนั่งกระบะคันที่ปอยขับที่เป็นมิซูบิชิไทรทันนะคะ
แต่ย้ายไปนั่งเก๋งซีวิกคันนำหน้านั่นแหละค่ะโดยมีเขาบอกว่าชื่อหนอนอืม
ยังไม่ทราบชื่อจริงนามสกุลนะคะหนอนที่เป็นลูกน้องอีกคนนึงของเสียแป้งนี่แหละ
เป็นคนขับพาหลบหนีไปทางแนวเขตป่ารักษาพันธุ์สัตว์ป่าเขาบรรทัดในตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง
ส่วนกระบะที่บิ๊กขับเนี่ยไปโผล่อยู่ที่อำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะคะ
แนวทางการสืบสวนล่าสุดพอตรวจสอบสัญญาณโทรศัพท์มือถือไปเนี่ย
สัญญาณโทรศัพท์มือถือของเสียแป้งอยู่ที่แนวเขาบรรทัศน์ห่างจากชุมชนประมาณสองกิโลเมตรค่ะ
คาดว่าอาจจะเดินเท้าขึ้นไปหลบอยู่บนเขาโดยมีบิ๊กและปอยตามขึ้นไปด้วย
หลังจากที่ทั้งคู่ไปรับเมียที่ตั้งท้องใกล้คลอดหลบหนีไปด้วยก็คิดว่าน่าจะเอาไว้ใช้เป็นโล่มนุษย์นะคะพี่อุ๋ย ครับ
คือลูกน้องเนี่ยก็ มีเมียที่ตั้งคันอยู่ใช่ไหม ก็เหมือนไปรับเมียแล้วก็พาหลบหนีไปด้วยกัน

ขณะเดียวกันมีชาวบ้านในพื้นที่ยืนยันกับทีมข่าวด้วยนะคะว่าเห็นรถเก๋งซีวิกขับเข้าไปในพื้นที่จริง
โดยพื้นที่เป้าหมายเนี่ยเจ้าหน้าที่คาดว่าเป็นพื้นที่ถนนเขาบรรทัศน์ในตำบลบ้านนา
เราส่งพี่กั้งพัชรวรินลงพื้นที่ตรงจุดที่คาดว่าน่าจะเป็นจุดกบดานนะคะ
ลักษณะจะเป็นเส้นทางมุ่งหน้าไปยังอำเภอป่าบอน
ทะลุจังหวัดสตูนแล้วก็ไปสงขลาได้

รายล้อมไปด้วยภูเขาแล้วก็ป่าทึบนะคะ
คนในพื้นที่บอกอุ้ยแนวเขานี้เนี่ยนะแหล่งซ่องโจรในสมัยก่อนเลยแหละ
ไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าไปเท่าไหร่หรอกมันอันตราย
ตามข้อมูลก็บอกเสียแป้งเนี่ยมีเพื่อนสนิทเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ในตำบลควนมะพร้าว
คุณกั้งก็เลยลองไปสอบถามดูแต่ก็ไม่ได้เจอตัวผู้ใหญ่บ้านนะคะ
เจอแค่คุณแม่คุณแม่ก็ยืนยันว่าเออลูกชายที่ว่าเป็นกำนันอยู่ควนมะพร้าวเนี่ย
ไม่ได้สนิทอะไรกับเสียแป้งเพราะแม่ไม่เคยเจอหน้า
ถ้ารู้จักคงรู้จักผ่านผ่านถ้าสนิทแม่ก็ต้องรู้จักด้วยแล้วล่ะ
ไม่เคยมาไม่เคย ค่ะแต่ตอนที่คุณป้าทราบข่าวอะค่ะคุณป้าทราบข่าวของที่เขาเกิดขึ้นอยู่ใช่ไหมคะ เหล่เก้าหรือเหล่ไหนเก้าเห็นเก้าอยู่ แต่เหล่เก้าอยู่ปะนั้น
เขาก็ไม่เคยเข้ามาเราเราเอง ไม่ไม่ไม่ไม่ลูกไม่เคยก้าวมาในบ้านนี้ไม่เคยก้าวลูกฟ้าไม่ยก
มีรายงานด้วยนะคะว่าในวันที่ปอยขับกระบะไปโผล่ที่สตูลเนี่ยเขาขอความช่วยเหลือจากนายกองค์การบริหารส่วนท้องถิ่นที่ชื่อก้อยให้ช่วยเหลือ
โดยแหล่งข่าวอ้างว่านายกก้อย คือคนขับกระบะสีดำคันนี้
นำรถกระบะของปอยอีกทีนึงซึ่งตอนนั้นปอยไปรับเมียที่ท้องมาแล้ว
อ่าแล้วก็พาไปพักที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในพื้นที่อำเภอมะนังจังหวัดสตูน
แต่ทันทีที่นายกก้อยรู้ว่าปอยไปช่วยเสียแป้งก็โทรศัพท์ไล่ปอยออกจากพื้นที่เลย
ก็คาดว่าปอยน่าจะเดินทางกลับไปที่พัทลุงแล้วก็หลบหนีไปพร้อมกับเสียแป้งแล้วก็บิ๊กนะคะ
เมื่อวานนี้รองผู้บังคับการสืบสวนภูทรภาคเก้าก็นำหน่วยสวาทอาวุธครบมือเข้าพื้นที่
แล้วก็ตรวจสอบตามพิกัดที่ได้รับรายงานแล้วอะค่ะ ส่วนชุดสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปด
และชุดสืบสวนภูทรนครศรีธรรมราชเชิญตัวนายกก้อยมาสอบปากคำเพิ่มแล้ว
เพื่อจะหาความเชื่อมโยงคดีนี้นะคะซึ่งนายกก้อยก็ให้ข้อมูลที่ค่อนข้างเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวน
แล้วก็ยืนยันชัดเจนว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วย
แต่ประเด็นเรื่องที่ว่าจะถูกดำเนินคดีให้การช่วยเหลือหลบหนีอะไรยังไงไหมเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนึงเพราะตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐานนะคะ
คือเหตุการณ์นี้มันก็มีคำถามเยอะแยะมากมายแล้วฮะ
ว่าหนีไปได้ยังไงช่องว่างช่องโวทั้งในส่วนของเรือนจำ
หรือว่าในส่วนของโรงพยาบาลมันมีหลายอย่างมากนะ
อย่างเช่นการนัด การออกมาแล้วเลื่อนนัด
คนอื่นเลยอ่าแล้วเจ้าหน้าที่ที่อยู่หน้าห้องก็ไม่เห็นว่าใครเข้าใครออก

วันนี้พอจะมีคำตอบในการที่เขาไปไล่เลี่ยงกันวันนี้
พันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ไปตามความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็ไปที่ นครศรีธรรมราชนะฮะ
เขาเรียกแหกโรงพยาบาลใช่ไหมน้องมิ้น
ค่ะเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในคุกเขาอยู่ที่โรงพยาบาล
ทั้งที่มีโซ่ตรวนล็อกที่เท้าแล้วก็มีกุญแจมือล็อกอยู่กับเตียงด้วย
จนบางคนบอกแม่แหกโรงพยาบาลมันง่ายกว่าแหกคุก
หาทางไปโรงพยาบาลแล้วก็แหกโรงพยาบาลหนี

ก็มีอีกคนนึงที่เข้ามาด้วยนะฮะ
นายนรงหนูคำผู้บัญชาการเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช ซึ่งเพิ่งมีคำสั่งถูกย้ายไปเมื่อวานนี้
ให้ไปประจำที่ส่วนกลางก่อนนะครับ ในการตั้งกรรมการสอบสวน นะ
ว่าตกลงแล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเรื่องของเสียแป้งเนี่ยมันเป็นเพราะอ่า
ความประมาทเลินเล่อของเจ้าหน้าที่หรือว่าการทุจริตรับสินบนอืมอ่า
ให้มีผลภายในห้าวันนะครับตั้งกรรมการสอบตั้งแต่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับ
จากประวัติการทำงานของนายนรงเนี่ยพบว่าเคยดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดกระบี่
เมื่อปีสองห้าหกสามนะฮะแล้วตอนนั้นมีเหตุนักโทษสองคนแหกคุกหนี
คราวนี้ก็มีอีกแล้วนะฮะแต่ว่าหนีออกจากโรงพยาบาลที่ส่งเข้าไปนะฮะ
หลังจากประชุมเสร็จนะครับทางผบเรือนจำก็เดินทางกลับทันทีนะฮะ
นายนรงหนูคำ ไม่ได้ให้สัมภาษณ์หรือว่าให้รายละเอียดอะไรกับสื่อมวลชนนะครับ
เพราะว่า อธิบดีกรมราชธรรมบอกว่าคนที่จะเซ็นย้ายให้นักโทษออกไปโรงพยาบาลข้างนอกได้
ก็ต้องเป็นผบเรือนจำเท่านั้นตอนนี้กำลังตั้งกรรมการสอบอยู่นะครับ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับพันตำรวจเอกทวีสอดส่องนะฮะ
บอกว่าหลังจากการประชุมเนี่ยแม่มันก็ได้ ทราบรายละเอียดกันหลายเรื่องนะครับ
อย่างเช่น เรื่องที่ว่า เมื่อนักโทษเนี่ยถูกส่งไปโรงพยาบาลข้างนอก
แล้วใครต้องดูแล อ่าปกติมันก็ต้องเป็นผู้คุมใช่ไหม อืม
คนนอกเนี่ยมาเฝ้าไข้ที่เตียงได้

เรื่องนี้เนี่ยตรวจสอบเรียบร้อยแล้วยืนยันว่าไม่ได้นะฮะ

ต้องเป็นผู้คุมของทางเรือนจำเท่านั้นนะครับที่เฝ้านักโทษ

คือให้สอบให้ละเอียดว่า
การที่จะเอาผู้ต้องขัง ไป

รักษาพยาบาลเนี่ย มันก็มีผู้ควบคุม
ก็ปกติในระเบียบเนี่ยเราจะไม่มีเรื่องการจ้างคนอื่น มาควบคุมนะฮะ แล้วก็ได้ลองเอา คนที่ควบคุมมาซักถามเมื่อสักครู่ก็ไปดูที่พัก ที่อยู่ใน ในเรือนจำนี้ที่เขานอนอยู่ซึ่งรายละ
ทั้งหมดอยากจะขอ บางส่วน อาจจะเป็นส่วนที่ให้ภาค
ตำรวจได้ สืบสวน เพราะฉะนั้นในส่วน

ที่ท่านทวีสอดส่องลงไปวันนี้
ผมว่ามันได้อยู่สองประเด็นแน่
ก็คือหนึ่งเรื่องการอนุมัติให้นักโทษเนี่ย

อันนี้เป็นอำนาจของผู้บังคับการ

ค่ะ นะฮะที่จะเป็นผู้อนุมัติ
ก็ต้องไปตรวจสอบว่าด้วยเหตุผลแบบไหนอะไรยังไงใช่ไหม
สองก็คือ พอออกไปแล้วเนี่ยนักโทษเนี่ย
มาเฝ้าไข้นี่นะฮะอันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบกันว่า

จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
ไปโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะฮะ

การนัดการเลื่อนนัด

วันนั้นผมคุยกับอธิบดีกรมรัชธรรมนะเมื่อวานเนี้ย

ผมถามเอ๊ะป่วยขนาดไหนต้องแบบออกไปหาหมอข้างนอก
เห็นบอกทันตกรรมไปหาหมอทันตกรรม
ท่านบอกว่าต้องไปทำครอบฟันเนื่องจากฟันแตก
อันนี้เป็นความจำเป็นเพราะว่าในพื้นที่ของรัชธรรมเนี่ย
ของเรือนจำเนี่ยหมอไม่สามารถทำตรงนี้ได้นะครับเอา
ทีนี้ตกลงไปถึงแล้วไม่เจอหมอแล้วก็แบบโอ้โหแค่
แขนขาอ่อนแรงวูบเป็นลมเนี่ยนะฮะต้องแอดมิตรเนี่ย
พอไปตรวจสอบเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
ตกลงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่า

ศุกร์ยี่สิบตุลาคมที่ว่าไม่เจอหมอแล้วก็เป็นลมแล้วเขาให้แอดมิตร
แต่ตรวจสอบแล้ว ตกลงที่หมอนัดไว้เนี่ยที่ว่าจะมาครอบฟันฟันแตกเนี่ย
คือหมอเนี่ยเขานัดเอาไว้จริงแต่ว่าเขาแจ้งไปเมื่อสิบแปดตุลาคมคือวันพุธ

ก็ขนาดเรานัดหมอหมอยังโรงพยาบาลยังโทรมาถามเลยว่าจะมาหรือเปล่า

โรงพยาบาลบอกแจ้งไปที่เรือนจำกลางนครศรีธรรมราชตั้งแต่พุธสิบแปดตุลาคมแล้วว่า

และนัดใหม่ให้มาวันไหนรู้ไหม

วันนี้พุธยี่สิบห้าตุลาคม
แต่ใครอนุมัติให้เสียแป้งนาโนตเนี่ยออกไปเมื่อวันศุกร์ยี่สิบตุลาคมเพื่อไปโรงพยาบาล
เอาเดี๋ยวสิก็เมื่อกี้บอกว่าคนที่จะเซ็นอนุมัติได้อะ

ตามข้อมูลแรกบอกว่าพอไปถึงแล้วก็ไปรอพบแพทย์
แล้วไม่เจอแพทย์เพราะแพทย์ไม่มาแพทย์ป่วยกระทันหันอะไรพวกนี้ใช่ไหม
เลยต้องส่งตัวกลับความจริงแล้วเนี่ยทางโรงพยาบาลยืนยันว่า
ไม่ใช่นะฮะแพทย์ไม่ได้ป่วยกระทันหันแพทย์เขามีภารกิจในการตรวจคนไข้ของเขา
เพราะเขาไม่มีนัดกับเสียแป้ง นี่ไง ออกมาได้ยังไง
เขาขอเลื่อนนัดเป็นวันนี้แล้วยี่สิบห้าตุลาคมและแจ้งไว้ตั้งแต่สิบแปดตุลาคม
คุณพานักโทษชายเนี่ยไปโรงพยาบาลได้ยังไง อ่าทีนี้พอไม่เจอหมอใช่ไหม
ค่ะ ใช่อ่าเพราะหมอเขาไปทำภารกิจของเขา
เขาจะอาจจะไปผ่าตกผ่าตัดดู คนไข้ เขาไม่ได้นัดอะก็เขาเลื่อนอะ
แล้วคุณไปบอกว่าเขาอะไรนะหมอไม่มาหมอป่วยกระทันหัน
ไม่ใช่เลยทีนี้อยู่ดีดีพอต้องส่งตัวกลับเรือนจำ เป็นลม
คือหลายคนบอกว่าเป็นลมทิพย์ถ้าเป็นลมทิพย์จริงเนี่ยหมอตรวจก็ต้องรู้แล้ว
ว่าเป็นจริงไม่จริง อันนี้นอกจากกรณีที่ที่หมอจะจะรู้กันหรืออะไรรู้เห็นเป็นใจนะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นในกรณีปกติตรวจดูปุ๊บก็เขาก็ต้องรู้ว่าคุณเป็นจริงหรือไม่จริง
โอ้โหมันไม่ใช่ว่าหมอมาคนเดียวใช่ไหมไหนจะเจ้าหน้าที่พยาบาลตรวจวัดความดัน
บอกว่าตรวจสอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับวันนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาล
ทางเจ้าหน้าที่ที่อยู่เวรณขณะนั้นยืนยันว่านักโทษชายคนนี้คือเสียแป้งนาโนตเนี่ย
ความดันต่ำมาก ถึงขั้นต้องเข้าสู่กระบวนการช่วยชีวิต
แต่ไม่สำเร็จที่ว่าจะตกจะตัดอะไรไงมาสำเร็จวันคืนวันเสาร์ที่ว่าเอากุญแจมาไข
ถามว่าทำไมถึงความดันต่ำมากถึงขั้นต้องเข้าสู่กระบวนการช่วยชีวิต
จากการสันนิษฐานของแพทย์เนี่ยคาดว่าเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบอย่างละเอียด
ดูเรื่องของการตรวจร่างกายอะไรพวกนี้นะ คาดว่าเสียแป้งเนี่ย ค่ะ
กินยาลดความดันเข้าไปในขณะที่มาถึงโรงพยาบาล
คือตั้งใจว่าอย่างนั้น น่าจะถึงขั้นกินเกินขนาด
แบบโอเวอร์โดส ยอมแลกเลยเหรอ ตั้งใจให้ความดันเนี่ยมันตกอย่างรุนแรง
จนวูบนี่แพทย์เนี่ยตรวจวัดความดันแล้วแบบโอ้โหมันต่ำผิดปกติจริง
โอ้โหไปเอาความรู้ตรงนี้มาจากไหน ยา มันก็ถามใครก็ได้ ยาด้วย
ใช่ไหมที่เขามีความรู้เรื่องยา เราจะไปโทษหมอหรือว่าพยาบาลอย่างนี้ไหม ใช่ค่ะ
เขาอาจจะไปถามคนที่เป็นเพศสัตว์คนที่มีความรู้คน กินกี่เม็ดดี
พยาบาลบอกกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะฮะบอกว่า
ผู้คุมไม่ได้มาอยู่ข้างเตียงเสียแป้งเลยนะฮะ

เออเขาใช้คำว่าไม่ได้มาตลอดเวลา

นี่แล้วอันนี้เขาเป็นจำลองเหตุการณ์นะฮะ
ตอนที่เสียแป้งอยู่ที่เตียงพยาบาลเนี่ยก็จะใส่กุญแจเท้ากับกุญแจข้อมือ
แล้วก็ล็อกเอาไว้กับเตียง โดยผู้คุมเนี่ยทิ้งหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้ให้เจ้าหน้าที่พยาบาล
เวลาที่พยาบาลจะมาตรวจอาการตามรอบเวลาที่ต้องมาเนี่ยก็จะโทรแจ้งผู้คุม
แล้วผู้คุมก็จะพามา แล้วพอมาถึงถ้าผู้ป่วยจะต้องเข้าห้องน้ำ
เขาก็จะไขกุญแจให้แล้วพาเข้าห้องน้ำเป็นระยะ

ก็คือผู้คุมไม่ว่างเนอะเลยทิ้งเบอร์เอาไว้พยาบาลจะมาตรวจแล้วก็โทรเรียกอย่างนี้เหรอคะ

ใช่สิคะเพราะว่านี่คือนักโทษแล้วขอโทษนะคะนักโทษคดีร้ายแรง

ประวัติยาวเป็นหางว่าวอะ ปกติผู้คุมจะมาเฉพาะเวลาเราตามค่ะ

พวกนี้ค่ะ ค่ะ เขาเอาโซ่ไปด้วยไหมหรือว่า เวลาเขาไป อ่าเขา

กุญแจข้อเท้าก็เดินไปอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมครับ ค่ะ
ก็ผู้คุมคุมตามไป ก็เป็นปกติอย่างนี้ ค่ะ ค่ะ แล้วก็ผู้คุมก็จะพากลับมาที่เตียงค่ะ ชุดชุดที่เขาใส่อะครับเป็นชุดของโรงพยาบาลใช่ไหมครับเป็นชุดอย่างนี้ไหมครับปกติต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ปกติต้องเป็นอย่างนี้ แต่ว่าในเคสนี้เขาไม่ใส่เสื้อ อ่า ค่ะ ไม่ใส่เสื้อก็ไม่ผิดไม่ผิดอะไร

หลายท่านก็แสดงความเห็นเข้ามาเยอะแยะ

ในห้องผู้ป่วยรวมก็เลยไม่มีที่นั่งพอ

ญาติผู้ป่วยเฝ้าเตียงละหนึ่งคนอยู่แล้ว

คุณก็มานั่งคนหนึ่งก็ได้ไง

ภูมิครับการตำรวจภูทรนครศรีธรรมราชนะฮะ

จากทางเรือนจำแล้วก็ทางโรงพยาบาล

เชิญตัว บุคลากร

พยานแวดล้อมเนี่ยมาให้ข้อมูลในฐานะพยาน

จะได้เชื่อมโยงการก่อเหตุของเสียแป้ง

ตอนแรกเลยว่าการ

แล้วเคยออกมาก่อนแล้วด้วยเมื่อสองเดือนก่อนนะฮะอันนี้ไม่ใช่ครั้งแรกนะฮะ
เคยออกมาครั้งหนึ่งแล้วด้วยนะฮะจะตรวจสอบย้อนหลังไปด้วย
ผู้ราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านผู้ว่าขจรเกียรติรักพานิชมณีนะฮะ
บอกว่าเสียแป้งนาโนตไม่มีรายชื่อในบัญชีผู้มีอิทธิพลของจังหวัดนครศรีธรรมราช แต่ไม่ต้องตกใจ
เพราะน่าจะมีอยู่ในรายชื่อของทางจังหวัดพัทธลุงนะฮะซึ่งเราตรวจสอบไปเนี่ย
พบว่าที่พัทธลุงเนี่ยนะฮะเสียแป้งเนี่ยนาโนตเป็นพื้นที่ตำบลในอำเภอเมืองพัทธลุงเนี่ยนะฮะ
มีพฤติกรรมชอบข่มขู่ผู้อื่นด้วยนะครับแม้กระทั่งตอนถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำกลางพัทธลุง
ก็ไปข่มขู่เจ้าหน้าที่ของเรือนจำก็มีนะครับข่มขู่ผู้คุมข่มขู่เจ้าหน้าที่
ทำตัวเหมือนกับว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนกว้างขวางมีอิทธิพลมีอดีตนักการเมืองมีตำรวจนะฮะ
ที่มาเยี่ยมนะครับแล้วเคยคุยกับผู้คุมคนนึงนะ ขู่หรือไม่ขู่น้องมิ้นลองดู
เคยบอกผู้คุมบอก เมียเนี่ยขายผลไม้อยู่ใช่ไหม ว่า อ๋อ อ่านี่ มันคือ ท่านผู้ว่าบอก มารู้ได้ยังไงอะ
อันนี้มันคือการแสดงเชิงข่มขู่เลยนะ มารู้จักได้ยังไงว่าครอบครัวเขาทำอะไรอะ ก็
ทำให้ผู้คุมเขากลัวเลยทีนี้ว่าอุ้ยขนาดอยู่ข้างในเดินผ่านเรา
ยังบอกว่าเมียขายผลไม้อยู่ตรงนี้ใช่ไหม นี่ฮะเขาเลยต้องขอย้ายจากเรือนจำกลางพัทลุงเนี่ย
ส่งมาที่เรือนจำความมั่นคงสูงก็คือเรือนจำกลางนครศรีธรรมราช
แล้วเป็นยังไงล่ะ ก็ไปโรงพยาบาลแล้วหนีเลย อะตอนนี้ยังตามตัวไม่เจอนะฮะ ค่ะ
ต้องจับให้ได้นะเพราะคดีนี้คนก็จับตากันอยู่เหมือนกันนะคะ ครับ